คุณผู้ชมครับมาช่วยเหลือครอบครัวของเด็กหญิงคนหนึ่ง
คือเป็นเด็กอายุสิบห้าปีนะแต่ตั้งท้องห้าเดือน
แล้วก็ถูกจับในข้อหายาเสพติด
ทีนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องสืบต่อว่า
ครอบครัวของเด็กหญิงเป็นยังไงบ้างนะครับ
จากกรณีที่เด็กหญิงเออายุสิบห้าปีตั้งท้องห้าเดือน

ขณะนี้ถูกส่งตัวไปที่สถานพินิษฐ์เด็กและเยาวชนศรีสเกต
เพื่อทำการสอบสวนและอยู่ระหว่างการควบคุมตัว

ก็ต้องไปตรวจสอบสภาพบ้านพักอาศัย
ตำบลน้ำคำที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกต
คิดดูสิว่าในบ้านพักหลังเดียวเก่า

มีผ้าห่มปูพื้นมีนางสาคอน
สงวนนามสกุลไว้นะอายุห้าสิบสองปี
มีอาชีพรับจ้างได้วันละสามร้อยบาท
ดูแลหลานและทุกคนในบ้านทั้งหมด ยี่สิบสอง คน
โดยดรกรยานีธรรมจาบรีประธานกรรมการสงเคราะห์
จังหวัดศรีสะเกดพร้อมด้วยพนักงานคุมประพฤติปฏิบัติการ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหนองโนคณะเจ้าหน้าที่
จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษ
จังหวัดศรีสะเกดแล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัว
ก็เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงไปพบเห็นนะคุณ
สภาพห้องเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมพื้นบ้านบางส่วนยังเป็นดินอยู่เลย
ไม่มีเสือมีผ้าห่มบางผืนปูไว้แค่นั้นเอง
ทุกคนนอนบนพื้นเรียงกันเป็นทางยาวทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ยี่สิบสอง คนในบ้าน ส่วนใหญ่นะเป็นเด็กคุณ

จากการสอบถามผู้เป็นยายคือยายสาคอน

เล่าให้ฟังว่าหลานทั้งหมดมีอยู่ ยี่สิบสอง คน
เป็นหลานที่เกิดจากลูกสาวของเธอสามคน
เมื่อลูกสาวคลอดก็ไม่ได้ไปทำงาน

บางคนไปมีครอบครัวใหม่ทิ้งให้เธอเลี้ยงหลาน
และเธอทำงานได้วันละสามร้อยนะฮะ
เงินจะเอามาซื้อข้าวกินก็ยังไม่พอกันเลยนะครับ
ต้องทายาต้านมานานเจ็ดปีแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามเธอต้องสู้เพื่ออนาคตของหลาน
ให้มีชีวิตรอดต่อไปนะครับ
เงินวันละสามร้อยแล้วทั้งยี่สิบชีวิตยี่สิบสองชีวิตเนี่ยมันพอกินพอใช้ไหมยาย
ไม่พอก็ต้องหายืมหาเซ็นเขาเลย
ได้มาวันหนึ่งก็หมดหมดไปเลยใช่ไหม

ตัวเล็กๆพวกนี้ นมให้เขาอีก ค่ะ ต้องกินนม
ค่ะ นมวันละหกแพ็ค

เด็กตัวเล็กที่ยังไม่ถึงขวบมีใช่ไหม

ต้องต้องกินนมผงไหม

มันไม่ไหวก็มากินด้วยกันงัวแดง

ก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวนี้แหละนะฮะ
ก็ให้คุณยายสาคอนเนี่ย
ฝึกอาชีพจะได้มีอาชีพช่วยเหลือครอบครัว

หลักฐานเด็กและเยาวชนทั้ง ยี่สิบสอง คนเลยนะครับก็

เอกสารอื่นคุณยายก็แจ้งว่าทาง

แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลเต็มที่แล้ว

เหมือนที่นางสาวเออายุสิบห้าปีเนี่ย
เกี่ยวข้องและกำลังถูกจับอยู่นะครับ